อยากจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไป

ที่บริเวณโดยรอบพระเมรุมาตร
มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ประสบกรณิกรไทยทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นค่ะ

เฝ้ามองควันไฟที่พวยพุ่งออกมานะคะ

้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

ทันทีที่กลุ่มควันสีขาวพวยพุ่ง
ออกจากพระเมรุมาตรภายในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง

ที่อยู่บริเวณพระเมรุมาตรจำลอง

สลากกินแบ่งรัฐบาลเดิม
พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน
ด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ในหลวงผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
ขณะที่หลายคนยังคงนั่งมองพระเมรุมาตรนานนับชั่วโมง
เพื่อบันทึกภาพความทรงจำครั้งสุดท้าย
เพราะยังใจหายกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้
เพราะว่าคือในใจป้า
คิดว่าพระองค์ท่านยังอยู่กับประชาชนคนไทยตลอด

มันทำใจยากค่ะทำใจลำบากค่ะ
สองพี่น้องครอบครัวศรีพรม
ที่พากันเดินทางไกลจากจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่า

จะเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิง
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าให้ได้
แม้ร่างกายจะไม่แข็งแรง

ที่จากนี้จะไม่ได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์อีกต่อไปแล้ว

ที่คอยเตือนให้คนไทยรู้รักสามัคคี
ยามบ้านเมืองเกิดความขัดแย้ง
แต่พระราชดำรัฐหรือคำสอนของพระองค์ไม่เคยจางหาย
จะยังคงอยู่ในใจของประสบนิกรไทยตลอดไป
มันตื้นตันมากมันน้ำตามันไหลเลยค่ะ
ยกมือไหว้อธิษฐานให้ท่านสู่สวรรคาลัยค่ะ

พรั่งพลูความรู้สึกของความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต
จากนี้ไปในฐานะคนไทย
พวกเขาจะขอมุ่งมั่นทำความดี
และนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต

เพื่อพระองค์ท่านจะได้มองเห็นลงมา

ทำความดีเพื่อของท่านครับ

เมื่อเห็นคนไทยทุกคน เดินก้าวหน้าต่อไป

ขอให้ทุกชาติไปนะที่ป้าเกิดมา

แล้วก็อยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน

และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์

ป้าก็คิดถึงไลน์ที่เขาแชร์มาให้ป้า
ถึงเราจะไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปข้างใน
แต่ป้านั่งตรงนี้จิตของป้าก็ถึงพระองค์ท่านเสมอ
ด้วยความที่ป้าเป็นประชาชนคนหนึ่งที่อาศัยร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน ทั้งนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาจุดพระเมรุมาตรจำลอง
บริเวณหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิมถนนราชดำเนินกลาง
ประชาชนนับหมื่นคนที่ไม่สามารถเข้าไปภายในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ได้รวมตัวกันณจุดนี้เพื่อร่วมวางดอกไม้จันทร์
พร้อมร่วมชมสารคดีพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้า
และมหรสพสมโภชในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพผ่านจอโปรเจคเตอร์
จากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้อำนวยการประจำพระเมรุมาตรจำลอง
จุดสำนักงานสลากกินแบ่งเดิมและตัวแทนเหล่าจิตอาสา
ร่วมกันนำดอกไม้จันทร์เข้าสู่จิตกาธานจำลอง
แม้พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพจะผ่านไปเกือบสองชั่วโมง
แต่ประสงค์นิกรที่เข้าร่วมพระราชพิธีโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ยังคงยืนมองควันไฟที่ลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน